ความสุขเรียนแบบนี้ค่ะ เออ สนุกไหมเราดูเรายังสนุกเลย สนุกนะ แล้วน้องเขาก็จำได้ครบทุกแม่เลย คุณคุณแรปให้
ดูแบบว่าสนุก ไม่กำลังพยายามเต้น นั่นดิฉันไม่สนุกเหรอ คือกำลังพยายามเต้น ตามน้องอุ้ยนี่คุณครูใช่ไหมกำลัง เต้นตามท่าน้องเขาไงกำลังกำลังเมื่อกี้ดู คุณดู ครู ครูสนุกเบอร์แรง กว่า ค่ะ คุณครูมัน กว่า
ดูสเต็ปขาน้องว่ามือมาอย่างนี้แล้วแล้วขาน้องไปยังไง เนี่ยอ๋อเนี่ยเห็นไหมเขามีท่า เออ เออเออเออแล้วเห็นไหมส่ง
ไม่ต่อนะ ห้า ห้า สี่ ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้า ส่งไปต่อ เอาตั้งแต่แม่ สองแม่ สาม เออเออห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามคุณเมื่อก่อนจำได้ไหมที่เราถ้ายุคเรานั้นเล่นกันก็จะเป็น แบบ สิบยี่สิบสิบยี่สิบ สิบ ยี่สิบคืออะไรอะเล่น ทำไมเออ เออ เออ เออ ไม่แต่ ตอนเราเรียนตอนเราท่องกันจากซองหนึ่งซองสอง

อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขาบอกโอ้โหแรปแรป

คือวิชาคณิตศาสตร์

แต่ว่าคือถ้ามันมีการเรียนการสอน
ที่มันทำให้วิชานี้สนุกขึ้นมาได้

เอามาผสมผสานกันสาระ

ทีนี้หลายคนถามว่ามันเกิดขึ้นที่ไหน

อยู่ที่โรงเรียนชุมชนกระนวล

ใครที่จะเอาไปลอกเลียนแบบ

เอาเลยเรียนเชิญเลย เออน่าเอ็นดูน่ารักทีเดียว

ก็แรปกันไปนะแต่ว่าจำให้ได้นะ

ตอนสอบต้องอยู่ท่านี้ไปด้วยอะ

น่าชื่นชมคุณครูที่หาวิธีการแบบนี้